หมอทำขวัญในพิธีสู่ขวัญข้าวคือผู้ที่ทำพิธีเรียกขวัญกำลังใจให้ชาวนา
โดยชาวนาในแต่ละภาคของประเทศไทยมีคติความเชื่อในเรื่องขวัญของคน สัตว์ และพืช
ซึ่งเป็นตัวยึดโยงชีวิตของชาวนา
การทำขวัญข้าวจึงเป็นเครื่องยืนยันในพิธีกรรมให้เกิดความเชื่อมั่นว่าขวัญจะยังอยู่
พิธีสู่ขวัญข้าวถือว่าเป็นการขอขมาลาโทษจากสิ่งที่อาจจะทำให้ไม่พอใจจากขั้นตอนการปลูก เก็บเกี่ยว การนวด และยังช่วยให้แม่โพสพมีความพอใจ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน